เหตุการณ์ที่นครปฐมเนี่ยปรากฏว่ามีอุบัติเหตุค่ะมีหนุ่มคนนึงขับรถกระบะแหกโค้งตะแคง
แล้วก็พลิกคว่ำลงข้างทางหวิดจะไปชนกับสารพระภูมิที่อยู่ข้างทางด้วย
แล้วหลังจากอุบัติเหตุเกิดขึ้นปรากฏว่าหนุ่มคนนี้ค่ะมีอาการคุ้มคลั่งเหมือนกับคนที่เขาบอกว่าองค์ลงอะ
ยกหินจะทุ่มใส่หัวตัวเองยังไม่พอยังจะไปไล่ตีทำร้ายชาวบ้านอีกต่างหากนะคะไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ บ้ายา โอ้ไวๆหน่อยไม่ได้ นี่ไงหลวงพ่อ
เมายาซะละมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเมายาหรือเปล่า เพราะเขาตอบอะไรไม่รู้เรื่อง นี่หนูว่าน่าจะค้างแบบนี้แหละที่ขับรถลูกโค้งอะ ผีเข้าอะ มาเข้าแล้ว

เอาวางไว้ก่อนพี่เอาวางไว้ก่อนเอาเอาวางไว้เอาวางไว้ เฮ้ยยาวยาวยาว เนี่ยค่ะ
โอ้โหคือตอนแรกชาวบ้านก็ออกมาดูกันว่าเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า

อีกคนบอกว่าหรือว่าโดนอะไรผีเข้าหรือเปล่าแบบนี้

อะไรออกมาจากสารพระภูมิหรือเปล่า
แต่ช่วงหลังของคลิปอย่างที่เห็นค่ะมีแต่เสียงกรีดร้อง
เพราะว่าคือเขาคว้าหินก้อนใหญ่เนี่ย
คือจะวิ่งไปทำร้ายคนอื่นเนี่ยนะคะ
นี่เป็นภาพของนายจอร์ดค่ะอายุสี่สิบหกปีนะคะ
อาการของเขาหลายคนบอกเหมือน องค์ ลงอะ เมายาซะละ มั้ง
ยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าขอให้ท่านสุจิลาจงเจริญ
จากนั้นค่ะคลุ้มคลั่งไล่ทำร้ายชาวบ้านอีก
เลยช่วยกันจับตัวนายจอร์ดมัดมือมัดเท้าแต่ปรากฏว่า
เนี่ยดูดิมัดมือมัดเท้ายังไม่สิ้นฤทธิ์นะ
ก็ยังดิ้นไปดิ้นมาอยู่กลางถนนอยู่อะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ถนนเส้น
บลสะสี่มุมอำเภอกำแพงแสนนครปฐม
ก่อนหน้านี้เนี่ยนายจอร์ดขับรถกระบะอีซูซูสีบรอนทะเบียนเนี่ยค่ะดูสภาพรถนะ
พอพึ่งชอชิงสามห้าสองแปดนครปฐมแหกโค้งแล้วก็ตกลงไปข้างทาง
รถตะแคงอยู่ในร่องข้างถนนแบบนี้ค่ะใกล้ใกล้กันเนี่ยเขาบอกมีสารพระภูมิเจ้าที่อยู่ด้วยค่ะ
ชาวบ้านเล่าว่าในจอร์จขับรถจะไปส่งสินค้าแต่มาเจอทางโค้งหักศอกก็น่าจะไม่ชินเส้นทางรถก็เลยคว่ำ
จากนั้นค่ะพอเกิดอุบัติเหตุปรากฏว่าคลุ้มคลั่งแล้วก็พยายามจะทำร้ายชาวบ้าน
นำหินไปทุบกับพื้นถนนแล้วก็หัวตัวเองด้วยนะคะ
ชาวบ้านเขาเลยคาดกันว่า สงสัยเสพยามาทำให้ขาดสติ
บ้างก็ว่าเป็นเพราะขับรถเนี่ยจะไปชนสารพระภูมิสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ค่ะพอมาถึงเขาก็เลยต้องช่วยกันจับนายจอร์ดมัดมือมัดเท้านำตัวส่งโรงพยาบาลกำแพงแสน
นำไปฉีดยาสงบสติอารมณ์นะคะและแน่นอนว่าต้องไปตรวจหาสารเสพติดค่ะ
แล้วก็ฉีดยาแล้วเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยตัวในจอร์ดกลับบ้าน
ทางคดีก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อหาใดเพราะว่าไม่ได้มีคู่กรณีมาแจ้งความนะคะ
ก็คือเขาประสบอุบัติเหตุเองเจ็บเอง ค่ะ